กลับมาในช่วงนี้นะครับไปดูนี่เลยครับ
ทีมรุกกรของสวนนงนุษย์นะครับก็เริ่มที่จะขุดล้อมต้นมะขามฝั่งที่ใต้รอบพื้นที่สนามหลวง
เพื่อเตรียมย้ายไปพักเอาไว้นะครับเพื่อเป็นการเปิดพื้นที่ในการเตรียมก่อสร้างพระเมรุมาตรพระราชพิธี
ถวายพระเภิงพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้านะครับ
โดยทีมรุกขกรของสวนนงนุชพัทยานะครับสำนักสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานครและโครงการอนุรักษ์พันธุ์พืชในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสวนจิตรลดา
ที่มีความเชี่ยวชาญในการดูแลต้นไม้เข้าพื้นที่เพื่อขุดล้อมต้นมะขามจำนวน ห้าสิบ ต้นนะครับ
บริเวณทิศใต้ของสนามหลวงเพื่อเปิดพื้นที่ในการก่อสร้างพระเมรุมาตรนะครับทั้งนี้หลังจากมีการเคลื่อนย้ายนะครับ
ก็จะนำไปพักเอาไว้ยังสถานที่ที่จัดเตรียมไว้ที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีและจังหวัดนครนายกครับ
ส่วนแผนการย้ายต้นมะขามนะครับก็เริ่มต้น
จากการศึกษาการเคลื่อนย้ายต้นมะขามอย่างละเอียด
เพื่อให้ส่งผลกระทบต่อต้นไม้น้อยที่สุดครับ
เพื่อรักษาพันธุกรรมของต้นมะขามต้นเดิมเอาไว้
และเก็บเนื้อเยื่อพันธุกรรมของแต่ละต้น
เนื่องจากเกรงว่าหากเคลื่อนย้ายอาจทำให้ได้รับความเสียหายหรือตายได้
จึงต้องนำเนื้อเยื่อนะครับไปเพาะปลูกเป็นต้นใหม่พันเดิม
ให้พร้อมกลับมาปลูกไว้ที่เดิมได้นั่นเอง
โดยผู้อำนวยการสวนนงนุษย์เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่ารู้สึกดีใจนะครับ
และเป็นเกียรติที่สวนนงนุษย์ได้ทำหน้าที่
เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ ทุกคนในประเทศไทยก็อยากจะมีส่วนร่วมนะครับในงานนี้ผมเองเนี่ยก็ทำเรื่องพันไม้นี้อยู่นะครับก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่เราได้ได้รับ มอบหมายมาทำงานชิ้นนี้นะครับรวมทั้งบริษัทต่างๆที่มาทำเนี่ยเราก็ทำทำด้วยใจทั้งนั้น ก็อยากให้ทุกอย่างเนี่ยราบรื่นดีๆและอยากให้ทุกต้นเนี่ย
โดย สาม เดือนหลังมีการดำเนินการเก็บ
เนื้อเยื่อและขุดล้อมต้นมะขามทั้งหมดแล้วนะครับ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะรดน้ำดูแลต้นมะขามทั้งห้าสิบต้นเป็นอย่างดี
เหมือนคุณหมอดูแลคนไข้เลยนะครับ
ก่อนจะย้ายไปพื้นที่ที่จัดเตรียมเอาไว้
นี้เชื่อว่าต้นมะขามกว่าร้อยละแปดสิบจะไม่ตายนะครับ
ส่วนต้นที่ตายแล้วก็จะใช้เนื้อเยื่อพันธุกรรมที่เก็บเอาไว้ก่อนหน้านี้
เพาะใหม่ให้มีการเติบโตเหมือนต้นมะขามต้นเดิม
ที่อยู่คู่สนามหลวงมาอย่างยาวนานครับ
จะใช้ประสบการณ์ในการย้ายต้นไม้ใหญ่

อย่างระมัดระวังที่สุดเรื่องนี้ก็สบายใจกันได้นะครับ